ถึงดาราส่วนใหญ่เขาก็ต้องมาพร้อมกับแฟชั่นแบบปัง
มันเป็นของคู่กันนอนมาอยู่แล้วนะคะ
บางคนแต่งเปรี้ยวบางคนแต่งแล้วดูเก๋
บางคนแต่งแล้วดูสมาร์ทดีจังเลย
แต่ละคนเนี่ยมีทิศทางแนวทางแต่ละอย่างแหวกทางกันออกไป
วันนี้จะพาไปดูเหล่าซุปตานะคะที่แต่งแฟชั่นออกมาแล้วเอาอยู่จะมีใคร
คำว่าก็แฟชั่นน่ะไม่ได้จะใช้กับใครก็ได้นะจ๊ะอย่านะคะอย่านะคะเพราะถ้าไม่ใช่ตัวแม่จริงเอาชุดไม่อยู่แน่นอนแต่คนที่เอาอยู่เราก็ต้องปรบมือรัวให้ไว้ณจุดนี้อันนี้เลยเบอร์แรกจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแฟชั่นนิสต้าเมืองไทยไม่ตายเมืองคานหน้าของซุปตาสาวชม
อารยาลอยมาเลยแบบออโตเมติก
ทุกสถานการณ์ทุกโมเมนต์ของชีวิตชิค
แม่ชมเอาอยู่จ้า
ไม่ว่าจะพรมแดงสุดอินเตอร์
หรือลุกถนนคนเดินเพลิดเพลินไปกับฟุตบาทและสายไฟฟ้า

ไม่ว่าจะชุดและโลเคชั่นจะยากเย็นแสนเข็นแค่ไหน
แม่ชมก็แครรี่ได้หมด
แถมยังส่งต่อความปังแบบรุ่นต่อรุ่น
ไปให้สองหนุ่มน้อยพี่สายพี่ผ่าเป็นที่เรียบร้อยจ้า
อีกหนึ่งสาวที่พุ่งเข้ามาในลิสต์คนนี้ก็จึงไม่เบา
เซ็กซี่ได้ทุกที่ทุกเวลา
จะเป็นใครไปซะอีกก็ต้องยกให้เขา

ลงรูปแต่ละทีทำเอาทะเลเดือดบ้าง
ถ่ายกับน้องช้างโอ้ยช้างก็ยังยิ้มหนุ่มเนี่ยไม่ต้องพูดถึงตายเรียบ
แต่ขอบอกเลยเห็นแบบนี้ดิวไม่เคยพลาดง่ายเพราะเธอเอาอยู่ทุกลุค
จะน้อยชิ้นมากชิ้นเจ็ดสีเจ็ดศอกบอกดิว ดิวบอกเลยชิวๆเข้ามาเลย
เตรียมท่าโพสไม้ตายเอาไว้เพียบ มาต่อที่สาวผิวสวยร่ำรวยรสนิยมอย่างเกรซกาญจน์เกล้า
โอ้โหคนนี้บอกก่อนเลยว่าอยู่วงการมานานนานนับวันก็ยิ่งเผ็ดยิ่งรสจัดขึ้นเรื่อย
ความปังเริ่มแผ่รังสีออร่าตัวแม่แผ่ซ่านไม่ว่าจะเป็นลุคตามเทศกาล
ที่แบบถ้าเป็นคนปกติทั่วไปไม่มีทางรอดแน่นอน
คนอะไรทำผมส่งต้นคริสต์มัสนึกว่าจะขายขำแต่ออกมาสวยเสียซะงั้น
ล่าสุดกับลุคออกงานหน้าผมอารมณ์เกินหญิงจิกวิกม่วงทะลวงใจ
ชนะเลิศประเสริฐศรีลูกๆยกให้เป็นคุณแม่ที่แครี่ได้ทุกลุคสุดปังไปเลยจ้า
นี่คือเกรทการก้าวขยับนี้หน่อย สวัสดีค่ะ
หันหลัง หันหน้า ไม่ใช่เอลซ่านี่เป็นนางฟ้าคาบาเร่
ก็เลยเอาเรฟนี้มาใช่ก็พรีเซนต์ในความเป็น กระเทย
เป็นกะเทย
มากันที่ฝ่ายชายบ้างแวบแรกที่เด้งเข้ามาในเหตุ
แล้วต้องติ๊กถูกทุกข้อให้เลยกับหนุ่มหน้าหวานไซส์มินิ
เจมส์ธีรดลหรือนิกเนมเก๋ว่าเจมี่เจมส์
ความแรงเรื่องการแต่งตัวไม่ต้องพูดเยอะมีให้เห็นอยู่ตลอด
เรียกได้ว่าตั้งแต่หัวจะหลดปลายเท้าสีผมจัดจานเสื้อเอวลอยโชว์สะดือเนียนเลย
ไหนจะรองเท้าส้นตึกสุดเปรี้ยวแหมแต่ละลุคต้องบอกเลยว่า
ผู้หญิงบางคนชิดสายไปก่อนนะลูกเพราะหนุ่มเจมส์ฟาดแล้วปังมาก
โดยเฉพาะแฟชั่นกระเป๋าชาแนลที่ทำให้เห็นว่าผู้ชายก็เปรี้ยวได้
นี่ไม่ได้สะพายให้แฟนนะจ๊ะ ใช้เองจ้า เอาไปเลยสิบสิบสิบ
ใส่แล้วเกิดใส่แล้วปังใส่แล้วเป็นตัวเอง
เป็นกระบอกเสียงเรื่องรสนิยมการแต่งตัวที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศ
แค่มั่นอกมั่นใจก็ชนะเลิศแล้วล่ะค่ะหนุ่มเจมส์ของเจ และเป็นการตอกย้ำว่าจริงอย่างที่เจมส์พูดไว้
ขอปิดท้ายคำว่าตัวแม่ถึงจะแครี่ได้ ไปกับแทนแทนแทนแทนมาดามมดจ้า
คนนี้ต้องบอกเลยว่าแต่ละลุคของเธอนั้นมันเลยคำว่ายากที่จะเอาอยู่ไปแล้ว
เพราะเธอทะลุกรอบสวยแหวกแปลกใจจนกลายเป็นคาแรคเตอร์สร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพกรุบกริบ
นี่ไม่ได้เมาเกินจริงนะคะก็ดูสิคะแต่ละลุคของมาดามมดอุ้ย
ถ้าคนปกติเอาไม่อยู่แน่นอนยิ่งงานล่าสุดที่ปรากฏโฉมก็ทำเอาอึ้งกันทั้งงานแต่งก้อยตูนที่คุณพรีมาดามด
เธอเล่นเหมารถไฟเหาะมาทั้งขบวนพันรอบตัวแย่งซีนทุกคนในงาน
แต่งานนี้ว่าไม่ได้นะเอาอยู่จริงและตรงตามธีมสวนสนุกเป๊ะ
ซึ่งก็เป็นคอนเซ็ปต์ของงานเขา ก้อยรัชวินจะมาแอบมองค้อนไม่ได้นะจ๊ะ
หมดว่ามันไม่แฟร์ มดตอนนี้โมไม่มั่นใจโมแต่งตัวน้อยที่สุดในงานเลยอะ
ดูดีมีแต่คนมองหมดอะ
เบาไปจริง ๆ ด้วย มาดามมดเบา โอ้ เอาไปแล้วเหรอ เออไม่แปลกใจว่าทั้งงานมองแต่มาดามมดนะคะ
ดึงจุดสนใจไปเลย ใช่